เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของดนตรี
เขาบอกว่าดนตรีมันไม่มีพรมแดน
ดนตรีมันย่อโลกให้เล็กลงได้นะคะ
จะพาคุณผู้ชมไปกลางชุมชนคลองเตยเลย
ที่นี่เขาบอกว่าเป็นแหล่งบ่มเพาะนักดนตรี
ที่เป็นนักดนตรีคลาสสิกระดับเทพ

ใช่แล้วมันสามารถจะลงจิตใจแล้วมันกล่อมกล้าว

ไม่พออันนั้นมันคนละแนวกัน

เราอาจจะต้องใช้หัวใจในการฟัง
เอาเรื่องราวดีแบบนี้ดิฉันรู้แล้วก็เลยมาบอกต่อ
เรื่องดีเด็ดรู้แล้วเก็บไว้คนเดียวได้ไง
ของแบบนี้มันต้องรู้แล้วบอกต่อ

รู้แล้วบอกต่อวันนี้เราจะพาคุณผู้ชม

ไปฟังดนตรีออเคสตรากันครับ
วงออเครสตราหรือวงดุริยางสากล
เป็นวงดนตรีขนาดใหญ่ที่ใช้เครื่องดนตรี

บทเพลงที่ใช้บันเลงมีหลายประเภท
เพลงที่เล่นนิยมเล่นเพลงคลาสสิก
ของนักดนตรีชื่อดังของโลก
ที่นี่เลยครับ
โรงเรียนดนตรีอิมมานูเอล
ซึ่งตั้งอยู่ในย่านคลองเตย
รู้แล้วบอกต่อ

กำลังทำกิจกรรมทางดนตรี

กิจกรรมก็จะไม่ซ้ำกัน
อย่างวันนี้เด็กก็กำลังฝึกซ้อม

จากคุณครูชาวอเมริ
เอเอ โอโอ ฮ่าฮ่า ฮีฮี
คนคนนี้คือครูต้นกล้วยอดีตนักเรียนของที่นี่
ที่ต้องทำหน้าที่ดูแลการเรียนดนตรีให้กับเด็กนักเรียนทั้งหมดของที่นี่
ความฝันของเขาไม่เพียงแต่ให้เด็กในชุมชน
แต่เขามีความตั้งใจว่า
มีดียิ่งกว่าที่ใครหลายคนคิด

คนพูดถึงคลองเตยส่วนใหญ่จะมองไปในทางด้านลบ

จริงๆการมาคลองเตยเนี่ย
อยากให้นึกถึงที่ผลิตนักดนตรีที่ดี
แล้วก็เป็นเหมือนผลิตเด็กๆให้มีคุณภาพสู่สังคมในอนาคต
เราไม่ได้เป็น ชุมชนแห่งปัญหา

ที่จะสร้างเด็กให้ให้โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่ดี
แล้วก็อีกอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วชุมชุมชนคลองเตยเนี่ย
เหมือนสี่เหลี่ยมที่ทุกคนบางทีมองมาด้านเดียว

แต่จริงมันมีอีกหลายด้านที่หลายคนยังไม่รู้

ไม่ว่าจะเป็นดนตรีกีฬาศิลปะต่างๆ
ที่คนในชุมชนช่วยเหลือกันแล้วก็ส่งเสริม
เพื่อผลักดันทำให้เด็กโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคต
ด้วยเช่นกันอย่างที่ผมบอกว่าชุมชนคลองเตย
เป็นที่ผลิตอนาคตให้กับเด็กๆด้วยครับ
โรงเรียนสอนดนตรีสำหรับเด็กในชุมชนคลองเตย
กลายเป็นที่รู้จักดีในแวดวงดนตรี
มีความช่วยเหลือและการสนับสนุนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
เด็กทุกคนมีศักยภาพเท่ากันในชุมชนเนี่ย

เรื่องดีดีเด็ดเด็ดรู้แล้ว
เก็บไว้คนเดียวได้ไงของแบบนี้มันต้อง

เอาแล้วเอาแล้วโอ๊ย
เดี๋ยวจะจิ้มเข้าตาอยู่แล้วเนี่ย
อยากฝึกดนตรีคลาสสิกบ้างไง

เขาจะควบคุมเพลงควบคุมทั้งวง

เขาจะทำอะไรอย่างนี้ไม่รู้ดิฉันอยากทำ
ตอนเด็กมีความฝ่ายฝันมากอยาก
เป็น ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยครับคุณผู้ชมครับผมว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะในการที่จะพัฒนาชุมชน
แก้ไขปัญหาของเด็กและเยาวชน
ที่อาจจะหลงผิดไปทำสิ่งอื่น

มาทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์

ให้เป็นประโยชน์ของเด็กในชุมชนด้วยนะคะ
มีโอกาสก็อย่าลืมแวะเวียนไปดูไปชมกันได้

เด็กมีความสามารถมาก ครับผม